สมาคมก็มีการเปิดตัวนักกีฬากัน
แล้วก็บางสมาคมเดินทางไปแล้วเพื่อเตรียมตัวล่วงหน้าครับ
สำหรับทีมบอลหญิงเมื่อวานนะครับ
เดินทางไปพบกับนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วง
ก็ไปกันครบชุดนะครับบรรดาซุปเปอร์สตาร์บอลหญิงของเรา
จะเดินทางไปแข่งขันวันที่สิบสี่สิงหาคมนะครับ
นายกสมาคมก็บอกว่าให้ทุกคนเต็มที่

ซึ่งที่ผ่านมานักเตะสาวทำผลงานได้ดี
จนได้ไปเล่นบอลโลกสองสมัยติดต่อกัน
และเอเชียนเกมครั้งนี้ก็หวังว่าทุกคนนั้น
จะทำหน้าที่เพื่อประเทศชาติ
ทีมสาวไทยอยู่สายหนักหน่อยนะครับ

แต่ถ้าเกิดผ่านไปได้โอ้มีโอกาสทะลุเลยครับ
คือตั้งเป้าเข้าถึงรอบรอง

มองไกลได้ถึงขนาดนั้นมากกว่านั้นก็ได้นะครับ
ส่วนทีมบอลชายครับเมื่อวานลงซ้อมนะครับ

ชัยวัฒน์บูราณพิธีวัฒน์สุจิตธรรมกุล
รัฐนากรใหม่คามิสุปโชคสารชาติ
สุภาชัยใจเด็ดวรชิตกณิตศรีบำเพ็ญ
แล้วก็ปวีตันทะเตมีนะครับ

หลังจากที่เสร็จศึกจากเกมโตต้าลีกครับ

ส่วนเควินดิโรมรำแล้วก็ปรเมฆอาจวิลัยเป็นสองคน
ที่ล่าสุดถอนตัวออกไปจากการซ้อม
โดยโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมะคะหัวหน้าผู้สอนนะครับ
ก็เน้นเรื่องการเข้าทำแท็กติกต่างนะครับ
รูปแบบการโจมตีใช้เวลา๑ชั่วโมง

นัดที่สองเป็นเกมแบบปิดกับทีมชาติเนปาน

ก่อนจะตัดตัวเหลือยี่สิบคนวันพรุ่งนี้
ร่วมกับอูสเบกิสถานบังคลาเทศและกาต้า
โดยจะลงเล่นนัดแรกพบกับกาต้าวันที่ สิบสี่ สิงหาคมครับ

ก็นำโดยสองพี่น้องธีระแล้วก็สุพักเศรษฐุระ

รวมถึงอัธพลคุณสาครับ
และไทยก็ส่งลุ้นนะครับเหรียญทองในสี่รุ่น
ในการตั้งเป้าไว้ที่สองเหรียญทองนะครับ
โดยเจสสกีจะแข่งขัน ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก สิงหาคมนี้ต่อไปนะครับ
ก็ช่วยกันลุ้นเชียร์นักกีฬาไทยครับ